อุกอาจนะฮะคนร้ายสวมไอ้โม่งควงบีบีกันบุกร้านทอง
อยู่ในห้างแท้นะครับบิ๊กซีสัตหีบได้ทองน้ำหนักรวมหนึ่งร้อยเก้าบาท
มูลค่ากว่าสองล้านบาทเขาก่อเหตุไม่ถึงนาทีอะอืม
ได้ทองไปเยอะขนาดนี้เนี่ยครับ โอ้โหแล้วพนักงานก็นี่ ดูกวาดสิ
รวบแบบก็นั่งอยู่นะไม่กล้านะนะครับมีปืนในมืออะอืม
เนี่ยแล้วคนก็ยังซื้อข้าวซื้อของก็ไม่ได้เอกใจว่าเป็นขโมยนะครับ
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพขณะที่คนร้ายเป็นชายสวมหมวกไอ้โม่งนะฮะ
แล้วก็สวมไอ้โม่งแล้วก็หมวกลายพรางครับฉายเดี่ยวเอาปืนบีบีกันเนี่ย
แขวนตู้โชว์เนี่ยห้าสิบเก้าเส้นน้ำหนักรวมหนึ่งร้อยเก้าบาท
หยิบทองใส่ทองใส่เข้าไปได้ไปสองล้านกว่าบาทนะครับ
วัฒน์หันประดิษฐ์รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี

พบว่าร้านทองเนี่ยเป็นของนาย

ชนบุรีด้วยนะรอผลเลือกตั้งจาก

คนร้ายมีการเตรียมการมาค่อนข้างดี

ไปดูภาพวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้าย

แล้วก็ลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายที่อยู่ตาม
ตู้ตามของต่างด้วยนะครับ

ยังคงตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วบอกว่าตอนเขายืนขายทองอยู่เนี่ย

รูปร่างค่อนข้างจะท้วมสูงสักประมาณหนึ่งร้อยหก

ไม่ส่งเสียงขอความช่วยเหลือ

ชักปืนมา เอาปืนมามาจี้นะคะ

มือห้าบาทแล้วก็สร้อยคอสองสลึงค่ะ

ทั้งหมดมันสร้อยคอสองสลึงสามสิบสอง

แต่เบ็ดเสร็จได้ไปห้าสิบเก้าเส้นนะครับ

ว่าไปเจอคนร้ายที่ก่อเหตุ
วิ่งมาที่ข้างบ้านเขาเนี่ยบริเวณด้านหลังตลาด
ทองทิพย์เตาถ่านห่างจากห้าง
จุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสามร้อยเมตรคนร้าย
มาเปลี่ยนเสื้อผ้าครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อแขนยาว
สีเหลืองแขนสีดำก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้เป็นยามาฮ่าฟี ยามาฮ่าฟิโอเร่สีแดงนะฮะไม่ทราบทะเบียนเขาไปจอดซ่อน
แล้วก็เปลี่ยนชุดเสร็จปุ๊บก็ขับออกไปตามถนนสุขุมวิท คนร้ายทิ้งกล่องใส่ปืนบีบีกันรุ่น เอ็ม เก้าสิบสอง แล้วก็ถุงมือสีดำรวมทั้งหมวกลายพรางเอาไว้ที่บริเวณข้างบ้านของเขาด้วย
เขาก็เห็นว่ามันน่าจะใช่คนร้ายก็เลยแจ้งตำรวจไปตรวจสอบ
เก็บเป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วก็กำลังเร่งติดตามคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ